เอาล่ะเรามาไล่เรียงนะครับ
ความขัดแย้งระหว่างทนายเดชานะครับกับสสเต้

นักข่าวเราจะปิดคอมกลับบ้านอยู่แล้ว

ท่านนี้ครับทนายเดชาโทรมาหน้าตาตื่นเลย
บอกมีนักการเมืองจะกระทืบผมจะกระทืบผมนะครับ
นักการเมืองคนที่ว่าก็คือสสเต้นั่นแหละ
ลองฟังดูซิคลิปตอนที่โทรมาเนี่ยพูดถึงขั้นกระทืบหรือเปล่า
ไปโพสต์อะไรจะไปแจ้งแจ้งอะไรผมล่ะท่านสส

ไม่มีอะไรผมไม่มีอะไรเลย
ไม่ใช่คืออย่าไปขู่แม่

อาญาจะโดนฟ้องกลับนู่นนี่นั่นน่ะ
อ่า

คือถ้าพี่เดชาเงียบได้จะดีมาก

เวลาผมลงมือกับพี่ไม่ได้ไม่ใช่กฎหมายอย่างเดียวนะ

พี่เข้าใจคำว่านักการเมืองไหม เข้าใจเข้าใจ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

ถ้าพี่เดย์สัญญากับผมว่าจะหยุด ผมก็จะไม่ทำอะไรพี่ นี่เป็นการเตือนครั้งสุดท้ายนะ
พี่เดพี่เดเตือนครั้งสุดท้ายนะพี่เดนะ
ก็ไปถามสิสสเต้ จริงไหมคลิปนี้มันจริงไหมพี่พูดยังไงบ้าง
มีอะไรครับ

เหมือนกับพี่เต้
ได้โทรไปขู่ทนายเดชาเปล่าครับพี่

ก็เขามาขู่ลูกความอะขู่ขู่แม่แตงโมขู่หลายหลายคนเนี่ย คือพี่ก็ไม่อยากที่จะไปอะไรกับเขามาก
แต่พี่จำเป็นที่จะต้องทำนะ คือพี่ไม่ต้อง

เกี่ยวข้อง พี่ต้องการให้
คดีไปตามกระบวนการยุติธรรมปกติถ้าใครมา
ขวางเนี่ย พี่จำเป็นต้องกำจัด น้องเข้าใจคำว่า
การเมืองไหมแล้วน้องน้องถามทำไม อ๋อพอดีผมต้องจะต้องฟังความทั้งสองฝ่ายครับพี่ อ๋อ น้องถามทำไม ผมกับ น้อง

มองหน้ากันเลย ก็เป็นนักข่าวอะพี่มันก็ต้องถามไงจะได้ได้ข้อมูลทั้งสองฝ่ายไงพี่เต้

คุณผู้ชมเรื่องมันเป็นอย่างที่ต้นเรื่องที่เราเล่าไปนี่แหละ

วันนี้ทนายเดชาเอาหลักฐานแผ่นซีดีบันทึกเสียงครับ
แล้วก็เอกสารการถอดเทปเสียงการสนทนา

ไปแจ้งความกับพันธบรวจเอก

ท่านผู้กำกับการสอบสวนกองบังคับการปราบปราม

ทนายชาระบุว่าวันนี้มาแจ้งความสองข้อหา
คือความผิดต่อเสรีภาพตามมาตรา สามร้อย
ผู้ใดข่มขืนใจผู้อื่นโดยทำให้กลัวว่า
จะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียง
และความผิดในฐานทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว
ทนายเดชาบอกต่อบอกว่าจากการกระทำดังกล่าว
ทำให้เขากับครอบครัวรวมถึงสุนัขสองตัวที่บ้าน
ตกใจกลัวฮะทนายเดชาว่าอย่างนั้น

จะไปยื่นกับคุณชวนหลีกภัยครับประธานรัฐสภาฮะ
แล้วจากนั้นจะส่งเรื่องให้ปปชดำเนินการ

เอาให้พ้นสภาพสอสอเลยนะฮะ

เพราะพฤติกรรมเช่นนี้เนี่ยไม่เหมาะจะเป็นสสทนายเดชาพูดครับ
คือครอบครัวผมก็ภาวะแล้วก็อย่างหมาผมตกใจเลย

มาบอกว่าทำไมต้องทำกับพ่อเราแบบนี้ นะครับ
เป็นหมายังมีเกียรติกว่าเป็นสสหรือไม่
ผมจะเอาให้ถึงที่สุดให้หลุดจากความเป็นสสนะครับ
คนกลางๆทำตัวเป็นมาเฟียแบบนี้
ไม่ควรจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

ไม่ได้มีแค่เขาเท่านั้นนะที่ถูกขู่
เพราะว่ามีทนายความที่ถูกพาดพิงอีกสามคน
ไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนแล้วด้วยก็คือใครบ้างอะ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด
แล้วก็ทนายรัชพลศิริสาคร

คุณผู้ชมมีเลือกทีมกันมาบ้างบ้างแล้ว

โอ้โหนี่ฝั่งซ้ายนี่สีแดงนี่นะ
ฝ่ายแดงนี่เป็นทนายระดับแบบว่าดังทั้งนั้นนะ
วันนี้ครับสสเต้กับนางพนิดา

ไปพบคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพ
และการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภาครับ
สื่อมวลชนก็ถามถึงประเด็นของสสเต้เนี่ยนะ
บอกเดี๋ยวถ้าจะต้องพ้นสภาพนี่นักข่าวถามไปไกลเลยนะ
ถ้าพ้นสภาพของตำแหน่งสอสอจริงเนี่ย
บอกก็ไม่เป็นไรเพราะตำแหน่งอยู่ไม่นาน
แต่ตำนานจะอยู่ตลอดไปครับพี่เต้ฮะ ถ้าเรื่องที่ที่ทนายเดชาออกมาพูดเนี่ยมันอาจจะส่อผิดกับเรื่องจริยธรรมนักการเมืองอาจจะถูกถอดถอนอย่างเงี้ย ค่ะพี่เต้ หลุดเก้าอี้นี่ ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ เป็นไร หลุดก็หลุดไปหลุดก็หลุดไปตำแหน่งเป็นเขาเรียกว่าตำ
แหน่งอยู่ได้ไม่นาน ตำนานอยู่ได้ตลอดไป ยอมหลุดเก้าอี้ เห็นไหมคุณแม่พยักหน้ารับเลย
ตำแหน่งอยู่ไม่นานตำนานอยู่ตลอดไป

หลังจากให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนและสสเต้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ใจความว่า
ตำแหน่งอยู่ไม่นานแต่ตำนานอยู่ได้ตลอดไป
ถ้าผมรักตัวกลัวตาย
ผมคงไม่สามารถที่จะเป็นผู้แทนราษฎรที่ประชาชน
จะฝากผีฝากไข้ได้หรอก
ความภูมิใจผมคือทำให้บ้านเมืองมีความสงบร่มเย็นยุติธรรมประชาชนยิ้มได้
มงคลกิจสุขสินธารานนท์โพสต์โพสต์เอาไว้ฮะ ค่ะ
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาในเพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวโชว์นะคะ
บอกว่าแหมก็ไม่รู้จะอยู่ทีมไหนดี
ขอเป็นป้าข้างบ้านรอดูอยู่ข้างก็แล้วกัน
ว่าทีมไหนจะเป็นยังไงเนี่ยนะคะคือมุมนึงเขาก็บอกว่าก็
อีกฝั่งนึงเขาอัดเสียงเอาไว้โดยไม่บอกไม่กล่าวหรือเปล่า
อยู่ดีก็แอบอัดเสียงเขาแล้วเอามาเผยแพร่มันถูกเหรอ
อีกมุมนึงก็บอกว่าแหมแต่ไปขู่เขานะแบบนี้มันเรียกว่าขู่นั่นแหละ
จะเฉยไปเรื่องอื่นยังไงล่ะฟังดูมันก็ขู่นั่นแหละ
มันก็มีสองมุมแบบนี้นะคะทีนี้ค่ะคืออย่างที่พี่เบิร์ตบอกไปเนาะ
พอทนายเดชาหรือว่าพี่เดย์ออกมาบอกว่าโดนขู่
แล้วก็มีคลิปเสียงให้ฟังครับสสเต้เองเขาก็มีการไลฟ์กลางดึกเลย
แล้วบอกว่าเตือนครั้งสุดท้ายแล้วก็มีทนายที่ถูกพาดพิงถึง
ก็คือทนายรัชพลใช่ไหมคะวันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยคุยกับทนายรัชพลศิริสาคร
หนึ่งในทนายความที่ถูกพูดชื่อพาดพิงถึงค่ะ
ทนายรัชพลก็บอกกับทีมข่าวของเราว่าอยากฝากข้อความผ่านไทยรัฐทีวี
เตือนคุณเต้ให้ควบคุมสติอารมณ์หน่อย
ทุกคนต่างอยู่ในกรอบของกฎหมายไม่มีใครทำอะไรผิดนะ
ถ้าใครทำอะไรผิดก็ไปร้องเรียนตามขั้นตอนของกฎหมายสิ
แล้วก็โทรไปขู่ทนายเดชาบอกตรงนะไม่มีใครกลัวหรอก
เผลอเข้ามาบ้านบ้านมาเนี่ยผมยิงได้นะ
เข้าข่ายป้องกันตัวนะตามหลักกฎหมาย
นี่ค่ะลองฟังเสียงทนายรัชพลดูค่ะ การที่จะมาทำอะไร
ลักษณะเนี่ยนะครับสังคมเขาไม่ยอมรับนะฮะแล้วคุณเป็นผู้ทรงเกียรติเนี่ยนะครับมันมันน่ารังเกียจผมว่านะสังคมเขาไม่ยอมรับคนประเภทนี้หรอก
เพราะฉะนั้นอันนี้อยากให้คุมสติอารมณ์นิดนึง
คุณก็โตแล้วนะครับไม่ใช่เด็ก
ทำตัวเหมือนเด็กอันตภัณฑ์ข้างถนนเนี่ยมันไม่ได้นะครับ
อันนี้พูดถึงคนที่มีพฤติกรรมอย่างนี้นะรวมๆเนี่ยนะครับผมมันมันไม่สมควรนะครับผมครับ
สิ่งที่คุณมาโพสต์นะครับว่าหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับมาเตือนอะไรเนี่ย
มันไม่มีใครกลัวหรอกนะครับทุกคนผมก็มีเครือข่ายอยู่นะครับ
เผลอเข้ามาเนี่ยผมยิงได้นะถ้า
ถ้าหากว่าเข้าข่ายเป็นการป้องกันตัวนะครับเดี๋ยวคุณพวกคุณจะตายฟรีเอานะครับผมนะครับ

การที่ทนายหลายคนออกมาพูดออกมาเตือน
เรื่องของการสร้างพยานหลักฐานเท็จเนี่ยค่ะ
เป็นเพราะว่าเขาเป็นห่วงนะ
ไม่ได้มีใครคิดร้ายหรือข่มขู่อะไรใครนะ
ฟังเสียงทนายรัชพลอีกรอบหนึ่งนะคะ
คือทุกคนที่เขาคุยเนี่ยครับเขาก็หวังดีนะครับไม่มีใครไปข่มขู่ใครหรอกนะฮะ
คือผมก็เตือนอย่างเรื่องซากพยานหลักฐานเท็จเนี่ยนะครับ
ถ้าเกิดว่ามันเท็จจริงเนี่ยมันติดคุก
ผมก็เป็นห่วงทุกคนนะครับแล้วก็ทุกคนเขาก็พูดกันในข้อกฎหมายทั้งนั้น
ไม่มีใครพูดในเรื่องอื่นเลยนะครับ
ส่วนคุณแม่จะกลัวนั่นเรื่องของคุณแม่นะครับ
เขาควรที่จะกลัวนะครับควรที่จะระวังตัวนะครับในการกระทำอะไรต่าง
เพราะว่าถ้าหากว่ามันเข้าข่ายเป็นความผิดขึ้นมาเนี่ย
อาจจะถูกดำเนินคดีได้
เพราะฉะนั้นที่แต่ละคนเขาออกมาพูดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่หวังดีนะครับ

ว่ายังรอดูคลิปหลักฐานใหม่นะคะ

นี่คือเหตุฆาตกรรมคือรอดูอยู่
ถ้ามีรีบนำออกมาเลยนะคะ

คุณผู้ชมครับยังไม่หมดฮะที่บอกว่าทนายดาน่านะครับออกมาโจมตีสสเต้เนี่ย
ทนายตั้มครับ วันนี้ทนายตั้มโพสต์เดือดร้อนไปถึงหมาหน้าเซเว่นเลยครับคุณผู้ชมฮะ

เพราะว่านายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับหรือว่าทนายตั้มโพสต์เฟซบุ๊กนะครับ
สิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน
ถึงกรณีที่บุคคลหนึ่งโทรศัพท์เชิงข่มขู่นายเดชากิติวิทยานันท์
ทนายความของคุณแม่คุณแตงโมโดยข้อความระบุว่า
วันที่คุณไม่เกี่ยวข้องกับคดีคุณนี่จุ้นยิ่งกว่าใคร จนเจอฟ้อง
ตอนนี้ได้รับแต่งตั้งไม่กี่วันขู่เป็นหมาหน้าเซเว่นเลย
นะครับเซเว่นอีเลฟเว่นเลย เป็นแค่คนปัดเศษกลับหลงระเริง
ใช้อำนาจบาดใหญ่คมขู่คนนั้นคนนี้ที่พูดจาไม่เข้าหู
คิดว่าเขากลัวคุณกันหรือไง ถ้าช่วยเพราะเจตนาดีใครเขาก็ดูออก
แต่นี่รับเงินเดือนประชาชนแต่ไปอวยมิจฉาชีพ
คนที่สร้างพยานหลักฐานเท็จปกป้องคนกระทำผิด
อย่างผู้ร้ายข้ามชาติหมดศรัทธาครับ
โอ้โหนี่ฮะที่ผมบอกว่าโพสต์ไปเดือดร้อนถึงหมาหน้าเซเว่นนะครับ
วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปที่สำนักงานของทนายตั้มนะครับไปถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
นายตั้มก็บอกกับคุณบอมบอกว่าโอ้โหตกใจนะ
ตกใจที่สสเต้ออกมาไลฟ์แล้วก็เตือนทั้งตัวเขาและทนายคนอื่น
รวมถึงไปขู่จะกระทืบทนายเดชาน่ะ
เพราะว่าวันก่อนสสเต้เนี่ยยังเดินตามหาเขาที่สำนักงาน
แล้วเขาก็เลี้ยงข้าวสสเต้อยู่เลย
วันนี้ผมไม่ได้พูดนะ
วันนี้จะมาเนรคุณกันแล้วเหรอทนายตั้มพูดนะ
โดยเฉพาะคำพูดคำจาที่ฟังจากคลิปแล้วรู้สึกว่าตกใจ
ไม่คิดว่าสอสอผู้ทรงเกียรติจะพูดจาข่มขู่ประชาชนที่เสียภาษีขนาดนี้
อะฮะลองฟังทนายตั้มหน่อยครับ
ของผมเนี่ยเป็นทนายความหรืออาจารย์เดชาหรือทนายรณรงค์ทนายรัชพลเนี่ย
ทุกคนเนี่ยก็ให้ความเห็นด้านกฎหมายนะ
อย่างทนายรณรงค์หรือทนายรัชพลเนี่ย
เขากังวลเรื่องการนำหลักฐานเท็จเข้าสู่สำนวน
เอาไปให้กับบางแจ๊กแล้วบางแจ๊กส่งผ้าขาวมา
เขาก็กังวลตรงนี้นะครับเขาก็ได้มีการโพสต์ไปนะครับ
แต่ว่าไปแปลเจตนาเขาผิดจะจะสกัดไม่ให้คนเห็นต่าง
หรือว่ามีคนตักเตือนอะไรเลยเนี่ยมันไม่ถูกนะ

ตามหลักกฎหมายนะทุกคนมีสิทธิที่จะวิพากษ์วิจารณ์นะครับในทางที่จะไม่ทำให้เสียหายหรือว่าได้รับผลกระทบต่อใครแต่ว่าเขากับ
ทนายคนอื่นๆก็ออกมาให้ความเห็นด้านกฎหมายไงนะครับซึ่งหากสสเต้จะห้ามไม่ให้คนอื่นวิพากษ์วิจารณ์หรือคนที่เห็นต่างห้ามพูด
หรือแสดงความคิดเห็นแบบนี้มันไม่ถูกต้องครับ
ส่วนประเด็นที่สสเต้นะครับโทรไปข่มขู่

สื่อไปสัมภาษณ์ในช่วงเช้าก็บอกว่าหยอกกันเล่น
ทนายตั้มบอกว่าทำไมไม่เก่งเหมือนตอนโทรไปขู่

ไม่ใช่เวลาที่เขาจะเอาเรื่องแล้วมาพลิกลิ้น

ส่วนประเด็นที่สสเต้ชอบพูดขู่คนอื่นบอกว่า
อย่าให้ต้องใช้วิธีทางการเมือง
อยากจะฝากถามนักการเมืองทั่วประเทศ
ว่าการที่สสเต้ให้สัมภาษณ์แบบนี้นะ
นักการเมืองคนอื่นเขินหรืออายบ้างไหม

วิธีทางการเมืองมันคือการทำร้ายประชาชน

แล้วตัวทนายตั้มจะแจ้งความดำเนินคดีกับสสเต้ไหม
จัดไหมทนายตั้มจัดไหมฮะจัดไหม
กับทนายรณไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะ

คือเขาจะไปจัดการทำแล้วคงจะไม่ไปทำซ้ำ

อยากได้อะไรที่หนักกว่าสองคนนี้ที่ทำอยู่

แต่คิดว่าคงคงไม่เบาแน่นอนนะครับทำทั้งทีต้องเอาให้เอาให้ตาย ส่วนประเด็นที่ทนายตั้มทนายตั้ม
สต์ไปนะฮะ แม่ที่เขาบอกว่า คนจริงน่ะเขาไม่ขู่เหมือนหมาหน้าเซเว่นหรอกทนาย
เกิดผลทักมาทักทนายตั้มมาบอกทนายตั้มหมาหน้าเซเว่นมัน
ไม่เห่ากันนะ ทนายตั้มบอกรู้สึกผิดจี๊ดขึ้นมาเลย รู้สึกผิดจี๊ดขึ้นมาเลยครับอยากจะขอโทษหมาหน้าเซเว่นที่ไปเปรียบเทียบกับคน
แบบนั้นโอ้โหดูทนายเขาเล่นกันนะฮะโอ้โหต่อจากนี้ครับ
เขาจะยังคงวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้ต่อไปเพราะไม่เคยกลัวสสเต้อยู่แล้ว
นายตั้มบอกนะและอยากจะบอกสสเต้ด้วยว่าอย่าดูหนังมาก
ดูหนังมากไปจะทำให้เกิดจินตนาการแล้วเอามาสร้างเรื่อง
สร้างราวให้มันใหญ่โตครับ โอ้โห หลายทนายเลยนะคะ
ทนายรัชพลทนายตั้ม ค่ะ ทนายรณรงค์ นะฮะ
ขอพูดถึงทนายรณรงค์พี่เบิร์ตเพราะวันนี้อุ้มน้องหมาไป
แจ้งความดำเนินคดีสสเต้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาคุยแล้ว
ผูกเรื่องกันมาก่อนหรือเปล่าทุกคนมีหมาเป็นตัวดำเนินเรื่องเลย
ทนายตั้มบอกว่าอะไรนะเหมือนหมาหน้าเซเว่น
หน้าเซเว่น ครับ นี่ทนายรณรงค์อุ้มหมาไป
ไปที่สพปากเกร็ดนนทบุรีนะคะเป็นน้องหมาพันธุดเดิ้ลเพศเมีย
ชื่อเจ้าถุงเงินทนายรณรงค์บอกว่าวันนี้จะมาแจ้งความดำเนินคดี
กับสสเต้กรณีไลฟ์เฟซบุ๊กคมคู
ในความผิดเกี่ยวกับเสรีภาพมาตราสามร้อยเก้า
และข้อหาทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว
การจะไปไลฟ์สดพูดถึงใครให้เขารู้สึกมีความหวัดกลัว
แบบนี้มันทำไม่ได้ ยิ่งตัวเองเป็นสสที่รับเงินเดือนภาษีของประชาชนด้วยเนี่ย
ทำอะไรต้องระมัดระวังให้มากกว่านี้อย่าลืมว่าอดีตเองเนี่ย
ปัจจุบันเขาก็เป็นครูด้วยเด็กมาเห็นเด็กเรียนแบบจะทำยังไง
อ่าการการมีความเห็นต่างในทางคดีความในความความคิดเห็นมันทำได้
มันก็มันก็เป็นเรื่องปกติในสังคมประชาธิปไตยอะ
เราไม่ได้อยู่ในประเทศเผด็จการที่ว่าคุณห้ามเราพูดแล้วเราจะพูด
เราจะพูดไม่ได้มันไม่ใช่อย่างนั้น หน้าที่ของพรรคการเมืองเองน่ะ
ก็ต้องส่งเสริมระบบประชาธิปไตยการแสดงออกในความเห็นเนี่ย
ที่มีความแตกต่างนั่นคือเรามีเสรีภาพ
คุณผู้ชมบอกเอ็นดูน้องหมาทำหน้า แบ๊วไม่รู้เรื่องเลย ฮะ
ฉันเกี่ยวอะไรด้วยพาฉันมาทำไมเจ้าถุงเงิน
ทนายรณรงค์บอกว่าคือทนายความทั้งสี่คนคุยกันแล้วนะคะ
ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเข้าข่ายผิดกฎหมายอะไรยังไงกันบ้าง
คดีของคุณตังโมเนี่ยคือคนก็วิจารณ์ได้ตามปกติ
แต่ถ้าเกิดวิจารณ์แล้วไม่ถูกใจก็ต้องขอโทษด้วย
ทีนี้ค่ะก็เนี่ยไปให้ปากคำกับตำรวจใช่ไหมคะนะคะ

ทนายรณรงค์บอกว่าก็เจ้าถุงเงินเนี่ยมันดุ

แต่มันไม่เห่านะ มันไม่ชอบเห่าด้วย
วันนี้เอามาด้วยเพราะกลัวคนอื่นจะมากัด

ขออภัยทนายสามคนมีกิมมิกเป็นหมาหมดนะ
คนแรกทนายเดชาบอกหมาที่บ้านตกใจ
คนที่สองทนายตั้มบอกหมาข้างเซเว่นมันขู่
คนที่สามทนายรณรงค์บอกหมานี่ก็ดุ
แม่นะครับผูกโยงกันหมดเลย
ส่วนวันนี้ครับคุณผู้ชมครับคุณชวนหลีกภัยนะครับ
ท่านเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจริยธรรมสภานะครับ
ท่านก็บอกว่าประเด็นที่สสเต้มงคลกิจเนี่ยนะฮะ
ไปดำเนินการเรื่องนี้เรื่องคดีการเสียชีวิตคุณตังโมเนี่ย

แต่ถ้าผิดจริยธรรมนักการเมืองจริงก็ต้องตรวจสอบ
ส่วนคุณหมอชนละนานผู้นำฝ่ายค้านบอกว่าหน้าที่ของสสคืออะไร
คือช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนครับ
ชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนรัศดรนะครับ
เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจริยธรรมสภา
ว่าด้วยวาระพิจารณาที่น่าจับตามองคือ
ประเด็นการตรวจสอบเรื่องร้องเรียนพฤติกรรมของนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์
สบัญชีรายชื่อและหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยที่มีคนยื่นเรื่องร้องเรียนมา
ซึ่งกรรมธิการจริยธรรมสภานะครับบรรจุวาระพิจารณาไว้สองประเด็น
ก็คือหนึ่งกรณีการโพสต์เฟซบุ๊กสองครั้งโดยใช้ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมนะครับ
ในกรณีที่จะทำร้ายร่างกายนายศิระเจนจาคะนะครับเรื่องเก่าจำได้ไหมฮะ
พอจำได้ไหมฮะ ส่วนกรณีที่สองคือการตั้งนายณัชพลสุพัฒนะ
ที่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเข้ามาดำรงตำแหน่งที่ปรึกษากรรมธิการวิสามัน
พิจารณาศึกษาการบริหารจัดการปาล์มน้ำมันอย่างเป็นระบบและไม่กำกับควบคุม
ในชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรท่านบอกว่าวันนี้มีวาระประชุมสองเรื่องนะครับ
ส่วนวาระของสสเต้นะครับที่ถูกร้องเรียนนั้นเนี่ยในขั้นต้นยังไม่มีใครยื่นเรื่องร้องเรียนมา
แต่ถ้ามีนะครับการไปทำผิดต่อจริยธรรมนักการเมืองทางคณะกรรมการจริยธรรมสภาผู้แทนราษฎร
ก็ต้องดำเนินการตรวจสอบครับ แม้กระทั่งคำพูดที่ไม่เหมาะสม
ก็สามารถร้องเรียนได้นะท่านประธานบอกโดยจะต้องมีคนร้องเรียนเข้ามาก่อน
จากนั้นนะครับคณะกรรมการจริยธรรมจะส่งเรื่องให้อนุกรรมการที่เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพสูง
มีความตรงไปตรงมาตรวจสอบว่ามีเรื่องอะไรร้องเรียนมาบ้างครับ
วันนี้ก็มีเรื่องท่านมงคลกิจอยู่เข้าตอนบ่ายแต่คนละเรื่องกันนะครับแต่เรื่องแต่เรื่องนั้นยังไม่มา
วันนี้ตอนบ่ายก็มีเรื่องของท่านอยู่ด้วยครับผม เมื่อ โฆษกเขาจะแถลงเองครับ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปพบ
กับคุณหมอชลน่านศรีแก้วครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในฐานะผู้นำฝ่ายค้านนะครับ มาถามถึงกรณีดังกล่าวนี่แหละท่านก็บอก
ว่าการทำหน้าที่ของสสมงคลกิจสสเต้เนี่ยนะที่ไปยุ่งเกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมถ้ามันไม่กระทบงานสภาแยกแยะได้ก็ไม่เป็นไร ถ้าตอบในหลักการตามระเบียบหน้าที่
ราษฎรถือเป็นหน้าที่ของสอสอที่จะต้องรับเรื่องร้องทุกข์ของประชาชน
และช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อน

ที่อาจจะสอบผิดจริยธรรมของนักการเมืองหรือไม่นั้น

ซึ่งในสภามีระเบียบระบุไว้
หากสสคนหนึ่งมีพฤติกรรมที่ส่อการผิดระเบียบ

คณะกรรมการจะได้ตรวจสอบนะฮะ

อย่างเรื่องของสสเต้มีคนล้อไหมล่ะ
ถ้ามีคนร้องเดี๋ยวก็จะตรวจสอบครับ
ถูกร้องอยู่ ต้องไปดูข้อที่จริงว่ามันเป็นมันเป็นการข่มขู่หรือเปล่า
มันเป็นการข่มขู่ไหมหนึ่งต้องดูข้อที่จริง
สองเข้าไปดูข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
ข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือ
หนึ่งก็ต้องดูเรื่องของประมวลจริยธรรม
มาตรฐานจริยธรรมของสสนะครับ

หรือคือเราจะไปคิดเอาเองตีความเอาเอง
เนี่ยคงคงมันคงจะพูดยากนะครับ
เขาก็มีคณะกรรมการอยู่ใช่ไหมครับ

ขั้นการจริยธรรมของสภาเขาอยู่
ส่งไปให้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์

มาจากสหรัฐอเมริกาไม่ได้บอกว่าจากใคร
เนี่ยเป็นซองปริศนาเนี่ยค่ะ
นำมาซึ่งช่วงสายวันนี้ค่ะ
ตัวคุณแม่คุณแม่พนิดาค่ะ

ไปพบกรรมธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพ
และการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภาบอก
ขอได้ไหมพัสดุปริศนาอันนี้
เพราะเชื่อว่าเป็นหลักฐานชิ้นใหม่ในคดีค่ะ

คือพัสดุชิ้นนี้คุณผู้ชมส่งตรงให้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย

ไม่ได้ระบุชื่อบังแจ๊กเป็นผู้ส่งนะ

บอกว่าได้หลักฐานชิ้นนี้จากที่เกิดเหตุ
คนที่อยู่เมืองไทยส่งไปให้
แต่ยังไม่ได้มีการระบุไปในสำนวนคดีการเสียชีวิตของคุณตังโมนิดาค่ะ
และหนึ่งในคนที่ พยายามเข้าหาก็คือ บังแจ๊ก
โดยที่เขาติดต่อคาดว่าจะมีสื่อให้เขาติดต่อ
เนื่องจากเขาส่งจะส่งผ้า

เพราะฉะนั้นผ้าเนี่ยจะเป็นผ้าหรือเปล่าเนี่ยยังไม่ได้ดูเลยค่ะ
มันมาประมาณสี่สัปดาห์กว่าแล้ว
ก็เลยสงสัยว่าใช่ผ้าโปร่งสีขาว
ทางกรรมธิการได้ติดตามคดีนี้มาตลอด
มีมติรับพัสดุชิ้นนี้มาไว้พิจารณาค่ะ
แต่ยังไม่เคยเปิดซองดูเลยนะ ยังไม่เคยเปิดดูว่าคืออะไร
แต่ทำหนังสือเพื่อส่งให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แต่ได้รับแจ้งมาว่าปิดสำนวนไปแล้วอยู่ในขั้นตอนของอายการแล้ว
คือมันปิดในส่วนของตำรวจไปแล้วครับส่วนคุณแม่ของคุณแตงโมจะขอพัสดุชิ้นนี้
ไปตรวจสอบ ก็ต้องรอชั้นอัยการก่อน ว่าจะยังไง
หรือจะนัดมาเปิดพร้อมกันหมดอะไรไหมต้องส่งให้หน่วยงานราชการอะไรตรวจสอบไหม
คือเหมือนกับว่าณเวลานี้ยังไม่สามารถส่งต่อให้คนอื่นได้
จะต้องมีการหารือกันว่าไอ้พัสดุชิ้นนี้จะต้องเป็นขั้นตอนยังไงกัน
ต่อ หมายถึงว่าอัยการกับกรรมาธิการนะครับ
กรรมาธิการดำเนินการตามขั้นตอนของ วุฒิสภา นะครับในการสอบหาข้อเท็จจริง
แต่เราเราก็ได้ทำหนังสือถึงทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
หัวหน้าพนักงานสอบสวนและผู้บัญชาการท่านก็บอกท่านปิดสำนวนไปแล้ว นะครับ
แล้วก็ทำถึงอายการซึ่งตอนนี้ขั้นตอนมันอยู่ที่อายการ นะครับ
ก็ทราบว่ายังยังไม่ได้ตอบรับมาอย่างเป็นทางการว่าอย่างไรนะครับ
ว่าเราจริงเราอยากให้มาเปิด คุยเปิดดูกับกรรมธิการ
เพื่อว่าไม่ให้วัตถุพยานเนี่ย มันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ
แล้วมันจะเกี่ยวข้อง หรือไม่เป็นพยานสำคัญหรือไม่
เราไม่ทราบจริงๆนะครับ เราก็เลยเอามาเพื่อ เอ่อ จะเปิดด้วยกัน
คือจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะคะ
ว่ามีอะไรอยู่ในซองพัสดุสีน้ำตาลอันนี้
ได้รับมาตั้งแต่สามพฤษภาคมกรรมธิการบอกว่ามีมติว่ารับมา

ตำรวจบอกว่าในส่วนของตำรวจมันปิดไปแล้วมันจบไปแล้ว
ตอนนี้คดีอยู่ที่อายการ ก็ต้องรออายการ
ว่าอายการจะว่ายังไงจะเปิดดูพร้อมกันไหมหรือจะยังไง
แต่คุณแม่ของคุณตังโมบอกว่าตอนนี้สบายใจมีความหวังมากขึ้น
ขอให้กรรมธิการดำเนินการให้หน่อยถามอายการให้หน่อย
จะรับพัสดุชิ้นนี้ไหมจะได้ดำเนินการต่อ
ที่ผ่านมาไม่ได้ไปยื่นด้วยตัวเองเพราะว่าทนายเดชาไม่แนะนำ
นี่โยงไปพี่เดย์ทนายคนเดิมแล้วห้ามด้วย
คุณแม่บอกก็ทนายเดชาห้ามแม่ไม่ให้ไปยื่น
นายเดชาบอกแม่ว่าเดี๋ยวแม่ก็หาทางลงไม่ได้หรอก
ทีนี้พอแม่แยกทางกับทนายเดชาก็จะทำอะไรหลายอย่าง
เพื่อจะทราบความจริงก็คือไม่มีทนายคอยห้ามและประมาณนี้นะคะ
ก็คุณแม่ก็เลยบอกว่าแม่เหนื่อยนะแต่จะทำให้ลูกอยากจะรู้ว่า
ใครทำร้ายลูกแม่ คุณแม่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
คุณแม่บอกว่าไม่รักเดชาแล้วนะนักข่าวถามนั่นแหละ
คือเอาจริงนักข่าวก็ถามเรื่องไอ้พัสดุนี้นะคะ
ว่ามันใช่ผ้าสีขาวผ้าโปร่งที่ผูกเอวคุณแตงโมหรือเปล่า
คุณแม่รู้เรื่องนี้ด้วยไหมก็สงสัยว่าแม่เป็นคนส่งให้ให้บังแจ๊กหรือเปล่าไง
คือนักข่าวก็ถามแล้วนักข่าวก็ถามเกี่ยวกับเรื่องของทนายเดชาด้วย
ตอบชัดเลยว่าแม่ไม่รักแล้วไม่รักทนายเดชาแล้วลองฟังดูนะคะ
แม่ตอบฉันเลยว่าแม่ไม่รักทนายเดชาแล้วลองฟังดูนะคะ
กราบท่านท่านไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนอะ ค่ะกราบ ใช่ฮะ
โทษไปแล้วว่าคราวนู้นที่มา
อะไรนั่นน่ะ สมัยพี่แดเขาอะ ตอนนั้นคุณแม่ไม่ค่อยได้พูดกับคุณหมอ ไม่ได้พูดเลยคุณ
แม่ก็ไม่กล้าขัดใจพี่เดย์เขา

คิดในใจแล้วกัน ยังเป็นเพื่อน

ไม่รักเนี่ยไม่ไอ้ไม่ไม่ใช่ไอ้ไม่รักเนี่ยไม่ให้เลย

ยังคิดถึงกันได้ นี่ค่ะ

มีประเด็นระหว่างคุณแม่กับคุณหญิงหมอพรทิพย์อยู่นะคะ
ทีนี้ค่ะสสเต้ก็บอกว่า
ก็เพิ่งรู้จากแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์
เรื่องพยานหลักฐานนี้เมื่อไม่กี่วันนี้เองนะคะ

เรื่องให้ส่งมือถือของคุณตังโมกลับมาค่ะ
บางแจ๊กจะส่งกลับมาให้นะคะ แล้วก็จะยื่นเป็นวัตถุพยานหลักฐาน ครับ
สสเต้บอกว่าฝากถึงนายกรัฐมนตรี
ส่งผลต่อกระบวนการยุติธรรมไทย
อยากให้ทำเป็นแตงโมโมเดล
ถ้านายกรัฐมนตรีเร่งให้เป็นคดีพิเศษนะ
เชื่อว่าความศรัทธาของประชาชนจะกลับคืนมา
ฝากถึงนายกเอาไว้แบบนี้ค่ะ
สสเต้เดินหน้าต่อครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อกี้ที่เราเห็นนะทีมอะไรนะทีมทนายกับทีมแม่ใช่ไหม

สสเต้ประกาศครับจะเพิ่มทนาย
นี่ฮะฝั่งฝั่งขวานะไม่พอ
สสเต้บอกว่าเดี๋ยวเพิ่มทนายอีกสามสิบคนครับ
เพิ่มทนายอีกสามสิบคนมาทำคดีคุณแตงโม
จะทำให้ความยุติธรรมเกิดความเท่าเทียมและมีระบบที่ดีขึ้นฮะ
นี่เป็นข้อความล่าสุดที่สสเต้ครับโพสต์เฟซบุ๊กนะครับ

คือบอกว่าหลังจากมารับหน้าที่ดูแลคดีให้กับคุณแม่คุณแตงโมแล้วนะครับ
ระบุว่าเตรียมจะเปิดตัวทนายสามสิบคน นะฮะของพรรคไทยศรีวิไลเนี่ย
จะมาร่วมทีมสู้คดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
เพื่อให้ความยุติธรรมมันเกิดความเท่าเทียมและระบบมันจะได้ดีขึ้น
ล่าสุดนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ที่ปรึกษากฎหมายของ
คดีการเสียชีวิตของคุณตังโมของภักดิ์ไทยศรีวิรัยเนี่ยนะ
ที่สสเต้เนี่ยแต่งตั้งมาเพิ่มอีกหนึ่งคน
ก็ได้ไลฟ์เฟซบุ๊คครับพูดถึงคนที่ออกมาวิจารณ์แม่
ว่าหนีเสือปะจราเข้หรือเปล่านะครับ
ก็อยากให้รอดูเฉยๆรอดูเฉยๆก็แล้วกันลอง ฟังเสียงหน่อยฮะ มันไม่มีกฎหมายข้อไหนห้าม นี่ว่า แต่งตั้ง มันไม่มีกฎหมายข้อไหนห้ามนี่ว่า
ให้คุณอัจฉริยะเป็นที่ปรึกษาจัดตั้งทีมทนาย
วันพรุ่งนี้เขาก็จะไปเชิญ ท่านอาจารย์ชนบท
อดีตผู้พิพากษา และปัจจุบันท่านประกอบอาชีพเป็นทนาย
เป็นอาจารย์สอนทนาย มาให้ความช่วยเหลือ
ด้านคดีความให้คำแนะนำ พวกมึงอยู่เฉยๆก่อน
มันยังไม่ได้สรุปเลยว่าเขาจะฟ้องยังไงยังไง
เขารวบรวมหลักฐานรอโทรศัพท์จากไอ้บังแก๊กกลับมา
เขาตั้งแต่งตั้งเป็นคณะทำงาน เขาไม่ได้มีทนายความคนเดียว
ผมก็ไม่ใช่ทนายความในคดีแต่เป็นที่ปรึกษากฎหมายให้กับคุณแม่
โอ้โห ทีมของทนายเต้ เอ้ย สสเต้นี่ทนายเด็ดๆทั้งนั้นนะแต่ละคนนะ